เรานำเสนอไปแล้วว่าเขาเองเนี่ยเป็นคนแต่งเพลงดังมาหลายร้อยล้านวิวแล้วเจ้าตัวบอกว่าเอาจริงๆนะ
ตอนที่ทีมงานติดต่อมาให้แต่งเพลงประกอบละครของไทยรัฐทีวีเนี่ย
ตาโตกับโปรเจกต์นี้เลยเพราะดีใจที่จะได้ร่วมงานกับไทยรัฐทีวีด้วย
คิดเลยว่าจะได้รับความไว้วางใจมาให้ทำงานสำคัญขนาดนี้
แล้วก็เป็นการแต่งเพลงประกอบละครครั้งแรกในชีวิตของคุณนิกสเลอปี้ด้วยค่ะ
โจทย์ที่คุณนิกได้รับก็คือต้องแต่งเพลงที่เล่าถึงความรักทั้งหกแบบ
ในละครเรื่องซีรานีที่รักนะคะ
เล่าแบบว่าให้มันครอบคลุมทุกเรื่องเป็นเรื่องที่ยากมากคุณนิกบอก
แต่ว่าเจ้าตัวตั้งใจจะถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดค่ะในฐานะคนแต่งเพลง
พอได้แบบร้องเพลงตัวเองให้เข้ากับเรื่องราวร้อยเพลงตัวเองเข้ากับเรื่องราวในละครนะ
รู้สึกยังไงบ้างไปฟังความรู้สึกของนักแต่งเพลงร้อยล้านวิวกันหน่อยจ้า
เราเราไม่เชื่อครับตอนแรกมันมันจะมีโอกาสมาถึงเราขนาดนี้หรอแบบการแต่งเพลงละครนะครับ
มันเป็นหลายตอนด้วยเราต้องแต่งโดยแต่งเพลงกลางอะครับผม
ไม่แบบสื่อไปถึงความรักมาก แล้วก็ไม่แบบ เออไม่ไม่เลวเกินไปแล้วก็ไม่ดีเกินไปอะไรประมาณนี้
ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัว ไม่มีใครที่มาช่วยเต็มร้อย
ผมก็เลยส่งส่งชื่อเพลงมาให้ทีมงานดูครับว่าเพลงนี้มันยาวเกินไปไหมครับ
ผมบอกว่าไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อย ก็คือได้เลยอะไรแบบนี้ครับผม
โปรเจกต์นี้คือแบบมันเกินฝันมากเวลาที่ผมเห็นแบบว่าเพลงเราแต่ง
แล้วก็น้องเราร้องนะครับผมไปประกอบกับนักแสดงที่แบบระดับ เรียกชื่อมาปุ๊บ
หลายคนรู้จักเลยอะ แล้วมันแบบ มันเป็นความภูมิใจของผมมากเลยสำหรับเพลงนี้ครับอือฮึ
นักแต่งเพลงเขาภูมิใจที่แต่งมาเราก็ภูมิใจที่จะร้องให้ฟัง
ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัวไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งดีฉันก็เคยทำบ่อยสิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป
ติดตามกันได้สิรานีที่รักนะคะออกอากาศตอนแรกเสาร์หน้าเจอกัน
รอชมได้เลยทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ